ตลอดตลาด
รับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันหน่อยนะคะ
ไปดูกันที่ราคาของผักกันค่ะ
นี่เลยเริ่มกันที่ผักกาดขาวนะคะวันนี้อยู่ที่ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนค่ะสิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงนะคะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ราคาพริกมีการปรับขึ้นเล็กน้อยเนาะคุณผู้ชม
ส่วนราคาเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองจ้า
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะ